ท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลังได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่ง
อยู่ที่สุพรรณบุรี บอกว่าทางเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริบุกมาแทงถึงในโรงเรียน อาการนี่คือบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กลางวันก่อเหตุตกดึกยังบุกไปเครื่องระเบิดที่บ้านอีก
ส่งภาพถือปืนลงสตอรี่เพื่อเย้ยอีกแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วตอนนี้คดีก็ยังไม่คืบด้วย
วิดีโอของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะฮะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าไปเคลี้ยงปาระเบิดใส่บ้านคู่อริ นู่นโอ้โหนู่นไม่ใช่ธรรมดานะน่ะ ค่ะ โอ้โหแล้วดูทำท่าทำทางกันสิคะวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย โอ้โห แล้วถนนหนทางตรงนี้นะ ไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยเพจกันจอมพลังช่วยสู้
นำคลิปนี้มาลงเอาไว้บอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อเหตุหลังจากบุกไปแทงเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ในโรงเรียนชื่อดังจนโคม่ามาแล้วกลางคืนมาปลาระเบิดต่อ
แล้วทุกวันนี้เชื่อไหมพวกนี้ยังไม่โดนจับนะฮะ
คุณแม่ของน้องวัยสิบสี่ปีที่บาดเจ็บสาหัสก็เลยมาจากสุพรรณบุรี
มาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังที่กรุงเทพ
คุณกันก็รับปากว่าจะช่วย แล้ววันนี้นะฮะ ค่ะ
คุณกันก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีให้ที่สุพรรณบุรี
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามเรื่องนี้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุก่อนเลยนะครับ
ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุที่ไปแทงเขาบาดเจ็บสาหัสนะ
ชื่อบีนะอันนี้ชื่อสมมุตินะฮะ
เป็นวัยรุ่นชายวัยสิบหกปี
แล้วมักจะมีปัญหามีเรื่องกระทบกระทั่งกับเด็กชายวัยสิบสี่ปี

ซ้ายมือคือผู้ก่อเหตุนะฮะอายุสิบหกปีนะครับ

บีเนี่ยซึ่งเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับผู้บาดเจ็บ
พาแม่พาน้าพาเพื่อน

บอกจะมาเคลียร์ปัญหาที่มีกับเด็กชายวัยสิบสี่

กลายเป็นว่ามีปากเสียงทะเลาวิวาสกันอีก
ก่อนที่บีจะชักมีดออกมาแล้วก็แทงใส่เขา
แล้วก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
เด็กสองคนนี่ก็โอ้โหนี่ฮะ

ส่วนบรรดาแม่นะผู้ใหญ่

เหตุก็พากันหลบหนีไปท่านผู้ชมครับเราได้คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ตอนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุกับกลุ่มผู้บาดเจ็บ นี่เขานัด มาเคลียร์กันที่โรงเรียน
อยู่หน้าอาคารเรียนตรงนี้นะครับ ไม่รู้เคลียร์กันยังไง
เคลียร์ไปเคลียร์มา มีเรื่องมีราวจนได้
เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะตอนเดินมาใกล้ๆกันเนี่ย
เราทำลูกศรเอาไว้แล้ว นี่โอ้โหนี่พอ ผู้ก่อเหตุเดินจะเข้าหาน้องที่เป็นคนเจ็บ
ก็เลยถีบใส่ไปทีนึงก่อน อ่าก็มีพี่ป้าน้าอา ค่ะ
พยายามดึงพยายามห้ามกัน แต่สุดท้ายคนก่อเหตุวิ่งมาแล้วชักมีดออกมาแล้วไล่แทงเขา
จะเห็นว่ามีมีดปลอกผลไม้เนี่ย อ่าเป็นปลอกมีดนะฮะ
ปลอกมีดที่หล่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย โอ้โหนี่คนอื่นเขาก็แบบตะลึงกันหมดเลยนะฮะ
นี่นัดเคลียร์ใช่ไหมคะ ทีแรกบอกนัดเคลียร์ แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุเดินจะเข้าหาเขาเขาก็เลยกระโดดถีบไปทีนึง ค่ะ
วิ่งเข้าใส่ชักมีดออกมานี่ปลอกมีดตกอยู่แล้วก็ ในมีดเล่มนี้นะฮะโอ้โหที่แทงเข้าไป
เขาเจ็บสาหัสเลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งก็คือผู้ก่อเหตุคือในบีวัยสิบหกปีเนี่ย ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีออกจากโรงเรียนนะฮะหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับ
นี่หลังโรงเรียนนะฮะ ขี่ออกไป
ซึ่งทางฝั่งแม่ของน้องที่บาดเจ็บบอกทุกวันนี้คดียังไม่คืบหน้าเลย
คุณกันจอมพลังได้พา คุณย่าของคนเจ็บนะครับไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเดิมบางนางบวชนะครับ
พร้อมกับบอกว่าหลังเกิดเหตุฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยังไปถ่ายภาพกองเลือดกับมีดที่ใช้ก่อเหตุลงสตอรี่ของตัวเอง
เหมือนกับต้องการเย้ยต้องการโชว์ แล้วก็ไปปลาระเบิดอีกนะ
ใส่ถนนหน้าบ้านเขา นี่ที่ลงสตอรี่ โอ้โห
เหมือนท้าทายไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะค่ะ
แล้วก็ตามด้วยตอนค่ำไปปลาระเบิด แบบโอ้โหไฟ ลุกท่วมถนนเลยน่ะ อืม
แล้วก็ถ่ายคลิปไปโพสต์กันเองด้วยนะ

คือทางฝั่งญาติของคนเจ็บเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า
หรือเป็นเพราะว่า นามสกุลของตำรวจที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้เนี่ย
เป็นนามสกุลเดียวกับแม่ของคนก่อเหตุหรือเปล่า

นี่แล้วเวลาถ่ายภาพอะไรลงเฟซบุ๊กเนี่ยชอบเนี่ยโชว์ปืนก็มี
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ฝั่งคนเจ็บเขาสงสัยนี่อันนี้คนก่อเหตุนะฮะ
ที่ถ่ายภาพโชว์ปืนบ่อยๆคนเจ็บก็สงสัยว่าโรงเรียนเนี่ย
ปล่อยให้ผู้ก่อเหตุเข้ามาได้ยังไง เพราะไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้แล้ว
และขณะนี้ทำไมยังจับคนก่อเหตุไม่ได้ แถมยังมีพฤติกรรมแบบไม่เกรงกลัวใครอีก
คุณไม่รู้สึกผิดบาปบ้างเลยเหรอไม่สลดบ้างเลยเหรอครับนะครับ
พ่อแม่เนี่ยไม่สั่งสอนเหรอครับ นะครับว่าการที่ทำร้ายคนอื่นแล้วเนี่ย
ท่านควรจะรู้สึกผิดบาปอย่างไรนะครับไม่ใช่ท่านแทงคนอื่นเขาแล้วเนี่ยโอ้โห ท่านยังมาโชว์คลิปปาระเบิดนะครับ
ผมมาช่วยเขาท่านมาลงรูปปืนคู่ทำไมท่านจะมายิงผมเหรอ
คุณกันจอมพลังพูดได้แบบ ถูกใจคุณผู้ชมมากเลยอะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยอะ คุณกันนี่ขาลุยอยู่แล้ว
คือน้องที่บาดเจ็บที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยทางคุณย่าบอกว่า
อาการสาหัสนะครับปอดแตกไตฉีกตับฉีก
แทงเข้าไปโดนจุดสำคัญทั้งนั้น เพราะเข้าลำตัวเข้าหน้าท้องทั้งนั้น โอ้โห
ตอนนี้ยังดีหน่อยอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ย่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุความจริงเป็นเพื่อนกับหลานชายนะฮะ อายุอาจจะต่างกันสองปี
แต่เป็นเพื่อนกันเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันนะ
แต่ตอนนี้คนก่อเหตุเขาไม่ได้เรียนแล้วตอนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
หลานชายยังเป็นคนขี่รถเนี่ยไปรับไปส่งผู้ก่อเหตุมาโรงเรียนด้วยกันเลยนะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาไปมีปัญหาอะไรกัน ต่อให้มีปัญหาอะไรกัน
ก็ไม่ควรเอากันหนักขนาดนี้ คุณย่าของเด็กชายวัยสิบสี่บอก
อันนี้มันเอากันแบบเหมือนกับจะเอากันถึงตายเอาถึงชีวิต
หลังจากเกิดเหตุย่าเองก็ร้องไห้จนไม่มีสติ
คิดว่าหลานจะไม่รอดซะแล้ววันนี้ยังดีหน่อยอาการดีขึ้นบ้าง
แล้วก็ใจชื้นหน่อยที่คุณกันจอมพลังเนี่ยยื่นมือ
มันมันยังไม่โดนจับด้วย แล้วหลานเรา
จะใช้ชีวิตยังไง เขาก็บ่นนะ
บอกเขาด้วยลูก อย่าไปบอกกังวล ใช่ก็มันเคยโพสต์นะ บอกทีนี้ไม่เอาแล้วมีดน่ะมันจะเอาปืน ถ้าปืนลูกหลานก็ไม่มีชีวิตแล้ว
สพเดิมบางนางบวชเจ้าของคดีนะครับระบุว่าฝ่ายสืบสวนมีเบาะแสแล้วนะครับ
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุหนีไปอยู่ที่ปฐุมธานีนะครับกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
คนก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปี ส่วนคนเจ็บเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ซึ่งคนที่ก่อเหตุอีกคนนึงเนี่ยที่ร่วมกับเยาวชนชายวัยสิบหกปี
ก็เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีทั้งสองคนนี้จะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่านะครับ
กำลังขอสารอนุมัติหมายจับอยู่
ขณะที่ทางโรงเรียนเองก็จะแจ้งข้อหากับสองคนนี้คือข้อหาบุกรุกนะครับ
ทีนี้ที่ญาติฝั่งคนเจ็บเขาสงสัยว่าตำรวจที่ทำคดีนี้ร้อยเวร
มีนามสกุลเดียวกับแม่ของผู้ก่อเหตุหรือเปล่า

ภูมิกับการสพเดิมบางนางบวชบอกว่า นามสกุลแค่คล้ายๆนะฮะ
แม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนามสกุลแซ่เฮง ส่วนร้อยเวรเจ้าของคดีนามสกุล แซ่เอง
ฮนกฮูกกับออ่าง เพราะฉะนั้นยืนยันว่า ไม่มีเรื่องการช่วยเหลืออะไรเกิดขึ้น
คลิปเครื่องระเบิดตรวจสอบแล้วพบว่าเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะฮะ

เพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าบ้านคนเจ็บไม่ใช่แถวถนนหน้าบ้านคนเจ็บ
คงจะไปก่อเหตุทำแบบนี้ที่ปฐุมแล้วก็ไปโพสต์เพื่อจะโชว์หรือว่าเย้ย
เราไปที่ปฐุมธานีนะครับบ้านของในบีนะฮะ
เยาวชนชายที่ก่อเหตุได้เจอกับแม่ของเขานะครับ
แม่บอกว่าความจริงแล้วที่เห็นว่าเอออะไรไปกันเยอะแยะวันนั้นไม่ได้ไปช่วยลูกนะ
วันเกิดเหตุเนี่ยจะไปรับลูกชายอีกคนนึงที่อายุสิบสี่ปี
บีเนี่ยคนโตอายุสิบหกลูกชายที่อายุสิบสี่เนี่ยโทรมาบอกให้ไปรับที่โรงเรียน
เพราะถูกกลุ่มรุ่นพี่ในโรงเรียนคมครู
แต่บีลูกชายอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนด้วย
ขี่ตามเข้ามาในโรงเรียน จนมาเจอกับฝั่งของคนเจ็บแล้วมีการยั่วยุกันเกิดขึ้น
ลูกชายก็เลยทนไม่ไหว ก็เลยไปก่อเหตุ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คาดว่าเป็นเพราะว่าลูกชายเนี่ยคือบีเนี่ย
เขาคุมสติตัวเองไม่ได้คุณเขียนมาสอน
เพราะว่าเขาจะของขึ้นเวลาถูกพูดจารุนแรงใส่
เนื่องจากเขามีอาการป่วยทางจิต

ลูกชายไม่ได้กินยา แล้วเวลาถูกใครยั่วยุ พูดจารุนแรงใส่เนี่ย
เขาจะแบบอารมณ์ขึ้น บังเอิญแม่จะไปรับน้องชาย ค่ะ
แล้วเขาขี่รถตามเข้าไปพอดีก็เลยเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้น
แม่บอกแม่ก็ไม่เจอลูกเหมือนกันถ้าลูกฟังอยู่อยากให้ลูกออกมามอบตัว
เพราะตั้งแต่หลังจากก่อเหตุลูกก็หายไปเลย